คือแปดโมงครึ่งก็มีผู้โดยสารเนี่ย

แล้วก็ลงไปช่วงของพื้นที่มันเลื่อน

คือตรงจุดเนี้ยมันน่าจะเหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่ที่เกลี่ยของช่องที่มันจะลงไปมันน่าจะหัก
แล้วก็เหมือนกับคุณผู้หญิงคนนี้ก็โดนดูดแล้วก็ขาเข้าไป ขาขาดนะฮะคุณผู้ชมครับ อ่า อืม
เนี่ยฮะก็คือเป็นประเด็นเลยเนาะ อืมเนี่ยครับ ใช่ มันดูดไปขนาดนี้เลยอืม
เขาก็เลยมีการพูดถึงว่าสนามบินดอนเมืองเราจัดอันดับว่าเป็นสนามสนามบินอันตรายอยู่นะคุณหนุ่ม
ถูกต้องนะครับอ้าวเดี๋ยวลองไปดูเนื้อข่าวผมหาไม่เจอคุณดำไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย อ่า
หาไม่เจอคือจริงจริงเขาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดอะค่ะเหมือนว่าแบบ
เหมือนสะดุดไอ้ตัว กระเป๋าเดินทางนิดนึงแล้วก็เหมือนเขาล้มลงไปแล้วก็ดูดเข้าไปเนี่ย
สงสารมากเลยสงสารจริงจริง คือแบบ โอ้โหมัน แย่มากเลยอะ
คือเขากำลังจะกลับบ้านนะเนอะ แล้วขาเขาบอกหักเลยใช่ไหม ขาด เลย
นี่คุณผู้ชมคือเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับ
แล้วก็ไปส่งผลให้ผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งนะครับกำลังจะเดินทางกลับไปที่บ้านนะครับ
ที่นครศรีธรรมราช แล้วไปถูกทางเลื่อนเนี่ยนะฮะ
ดูดและทำให้ขาซ้ายเนี่ยขาดไปครึ่งหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่เองก็นำผู้บาดเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ล่าสุดนะฮะทางฝั่งของคุณการันธนกุลจิรพัฒน์
ท่านก็เป็นผอการท่าอากาศยานดอนเมืองท่านเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นภาพจากระยะไกลนะครับ
เหมือนกระเป๋าเนี่ยไปกระแทกที่ขาซ้ายของผู้โดยสาร ระหว่างที่ผู้โดยสารเองเนี่ยนะฮะ
อยู่บนทางเลื่อนจากนั้นผู้โดยสารเนี่ยล้มลงแล้วขาเนี่ย
โดนดูดเข้าไปจนถึงหัวเข่าส่งผลให้ขาซ้ายนั้นขาดนะฮะ
หลังเกิดเหตุครับผู้บริหารท่าอากาศยานดอนเมืองได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุ
ที่เกิดขึ้นเพิ่มเติม ตอนนี้นะครับทางดอนเมืองเองก็
ทำการปิดการใช้ทางเลื่อนนี้เป็นการชั่วคราวที่ผ่านมา
มีการดูแลรักษาทางเลื่อนมาตลอดตามรอบนะฮะ
มีการตรวจสอบทุกสามเดือนโดยบริษัทที่เข้ามาดูแลรักษาทางเลื่อนนะครับ
ก็เป็นบริษัทที่ได้รับการรับรองจากบริษัทผู้ผลิตทางเลื่อนดังกล่าว เนี่ยฮะ
สำหรับทางเลื่อนตัวนี้ครับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
คือยี่สิบเจ็ดปีแล้วคุณผู้ชม ซึ่งทางท่าอากาศยานเนี่ยมีแผนนะครับ
ที่จะเปลี่ยนทางเลื่อนใหม่ในปีหกแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาบอกว่า
ไอ้เจ้าทางเลื่อนตัวนี้นะฮะมันเป็นตัวเก่าแล้วมันไม่มีเซ็นเซอร์
เออเขาว่าอย่างนั้นหรืออีกกระแสข่าวหนึ่งก็บอกว่ามีเซ็นเซอร์
แต่มันเตือนช้าธรรมดามันต้องตัดปึ๊กเลยอะไรอย่างนี้
อ่าเนี่ยมันมีสองกระแสข่าวนะครับคือแต่แน่นอนครับ
เรื่องนี้นี่ทางฝั่งของ ท่าอากาศยานดอนเมืองครับ
เขาก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมนะฮะ
จะรับผิดชอบดูแลค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาล
เดี๋ยวลองฟังเสียงทางคุณกรันนะครับ
เราก็ดูแลผู้ป่วยกับทางญาติเนี่ยเต็มที่เลยครับในการนำตัวส่ง
แล้วก็ประสานค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวนะครับ รักษาพยาบาลให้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

ชนเดินทางกันเยอะทั้งเข้าทั้งออกอะไรอย่างเงี้เพราะฉะนั้นมันจะมี
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้อะ คือจะบอกว่ากระเป๋าล้อกระเป๋าไปกระแทก ใช่
ทำให้ไอ้ไอ้ซี่หวีเนี่ยหักไปแล้วเลยโดนดูดก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องคือแล้ว
มันถึงหักล่ะมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ต้องแข็งแรงพอที่จะต้อง รองรับ เพราะอะไรเพราะว่าต้องอย่าลืมนะว่ากระเป๋าอะไม่ได้ ตรวจเช็คบำรุงเลยเหรอ
ของผู้โดยสารอะมันไม่ได้มีแค่ใบนี้คือมัน เข็นกันเยอะแยะทั้งวันน่ะเห็นกันเยอะ เลย
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่า ไอ้กระเป๋าจะไปกระแทกแล้วงัดกันอยู่ทำให้หักหรือไม่หัก
ประเด็นคือมันไม่แข็งแรงพอเหรอ หรือมันเพราะอะไรอะ
มันต้องมันต้องแข็งแรงแน่นหนากว่านี้หรือเปล่าเพราะมันสำคัญเพราะอะ
บาปบุญล่าสุดนะฮะมันมีความคืบหน้าอย่างนี้
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้วันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาก็มีเหตุบันไดเลื่อนที่สนามบินดอนเมืองเหมือนกันนะฮะ
อันนั้นเป็นบันไดเลื่อนใช่ไหม อืม แล้วมีอันนี้บันไดเลื่อนนะ
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกแซดเจแบมแบมเนี่ยนะฮะเขาโพสต์เหตุการณ์ที่รองเท้าของลูกชายเขาเนี่ย
ไปติดในบันไดเลื่อน นะครับ ซึ่งเป็นบันไดเลื่อนของสนามบินดอนเมืองฮะเนี่ยมี รองเท้าอยู่
แต่สามารถช่วยเหลือมาได้แต่ว่าลูกชายเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะฮะ
แล้วต้องเย็บบริเวณเท้าเนี่ยสิบเอ็ดเข็ม
เหตุการณ์ครั้งนั้นใช้เวลาสามสิบนาทีในการกู้เอาเท้าของเด็กเนี่ยออกมา โอ้ลูก
โอ้มันวุ่ยเลยอะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เมื่อปีหกสอง
อันนี้ปีหก สอง อันนี้คนละเหตุการณ์นะ อันนี้ปีหก สอง
แต่ที่ผมพูดถึงอยู่เนี่ยคือวันที่สิบเก้ามิถุนา
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมานี่เด็กโดน แล้วเมื่อกี้เนี้ยก็เป็นอีกปีหนึ่ง
ในภาพเมื่อกี้นะอีกปีนึง อันนี้ปีหกสอง เนี่ยอันนี้ปีหกสอง เมื่อปี
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา